มีพี่น้องเหมือนกันนะมีเป็นลูกคนเดียวเนี่ยก็ดี
แต่ถ้ามีพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าก็ดีเหมือนกันคุณพลอยบ้านคุณมีพี่น้องกี่คน
สามคน พี่แจ๊คล่ะ เชอรี่ก็สามเหมือนกัน สามเหมือนกันค่ะ
มีพี่น้องเนี่ยมันดีดีจริงคุณผู้ชมค่ะรวบรวมกันมาให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าแต่ละบ้านเนี่ย
การมีพี่น้องเนี่ยมันแฮปปี้อบอุ่นกันขนาดไหนค่ะเริ่มกันที่บ้านแรกเลยดีกว่านะคะ
สำหรับสองสีพี่น้องน้องเป่าเป่ากับน้องเป่าเป้บ้านนี้หญิงคู่จ้ะ
แล้วก็คุณแม่กุ๊บกิ๊บรับหน้าที่ดูแลประคบประงมแบบเต็มรูปแบบเลย
คุณพ่อบี้เข้าไปร่วมงานกับต่างประเทศอยู่เนาะอย่างที่รู้กัน
งานนี้ค่ะเหมือนน้องเป่าเนี่ยสี่ขวบแล้วนะเป็นพี่สาวเป็นเจเจแล้ว
รู้งานเป็นที่สุดเลยช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องเป่าเป้แบบไม่ต้องรอให้บอกเลยค่ะ
น้องอยากได้อะไรเจ๊เป่าจัดให้เดี๋ยวก็กอดเดี๋ยวก็หอมนะคะ
แล้วก็รับหน้าที่เอ็นเตอร์เทนน้องสาวไปด้วยค่ะยิ่งตอนก่อนนอนนี่นะ
เขาเล่านิทานให้ฟังกันการละครั้งหนึ่ง
I am am big. Big. I am big. I am big. I can choose my own clothes. I make it go go. บอกเลยไม่ได้หลับหรอกฉันว่าเพลิดเพลิน
กันที่คู่แฝดคู่นี้นะคะมีก้ามีย่าค่ะ

ตอนนี้ไม่รู้เรียกชื่อพ่อแม่ถูกหรือยังนะคะ

เสร็จปุ๊บนะคะก็มีพื้นที่ให้เด็กได้วิ่งเล่นกันสนุกสมใจค่ะ
แล้วพี่น้องคู่นี้เขาดูแลกันดีมากเลยนะคะ

เขาจะแบ่งกันยังไงลูกไปดูคลิปหน่อยค่ะ
ดูเหมือนจะแย่งกันนะไปดูหน่อยค่ะ

นั่งแบบนี้ โอเค จับดีๆนะคะ

ไม่ต้องให้น้อง

คุณพ่อเขาชอบรถสปอร์ตคุณแม่ชอบรถสปอร์ต
กับน้องสาวตัวแสบอย่างเจ้าแป้นปาลินลูกของแม่เป้ยปานวาดคุณผู้ชม
บ้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
งานบ้านเนี่ยต้องฝึกให้ลูกได้ลงมือทำเอง
และเมื่อถึงเวลาที่พี่โปรดต้องรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง
คอยดูแลน้องปารินแทนคุณแม่
อย่างตอนกินยาอย่างนี้เป็นเรื่องยากมากนะเวลาเด็กจะกินยา
โปรดเขาก็อาสาเลยขอดูแลน้องเอง
แต่ผลมันจะออกมาเป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันเอาเองค่ะ

พี่โปรดนี่แหละดูพี่โปรดไม่ไหวเก็บทรงไม่ไหวแล้วลูก
จะแบบให้น้องกินยาอย่างนี้แต่ตัวเองก็คือร่างก็จะไม่ไหวเพราะก็ไม่ชอบกินยาเหมือนกัน

อย่านะคะน่ารักมากนะคะมาดูกัน